แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยทักทายกันในช่วงเบรกเนาะ

สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้ม

สิบหมื่นมาแบบนี้มนรักลูกทุ่งคุณผู้ชมค่ะ
ละครระดับตำนานพี่คล้าวทองกวาว

พูดถึงมนรักลูกทุ่งคุณผู้ชมแน่นอนว่าต้องนึกถึงบรรยากาศความรัก

พวกเราจะได้ชมมนต์รักลูกทุ่งกันอีกแล้ว
เขาเพิ่งเปิดตัวนักแสดงไปไม่นานค่ะน่าติดตามคุณผู้ชม
คือเนื้อหามันสนุกครบรถกันอยู่แล้วแหละเราก็พอจะรู้เนื้อหากันอยู่แล้ว
แต่ว่าด้วยปีที่ผ่านไปหลายอย่างมันผ่านไป
สมัยเปลี่ยนแปลงก็จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรให้มันทันสมัยมากขึ้น
คุณผู้ชมมนรักลูกทุ่งนะนอกจากจะได้เห็นการแต่งตัวสีสันสดใส
แบบว่าย้อนยุคต้องตีโป่งหัวใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ

ทองกวาวเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับทรงผมสุดคลาสสิก
จรมาเลยแล้วก็เขาเนี่ยดัดเป็นวงแม่

ใครขดสวยไปว่าสวยมาก
บรรยากาศท้องทุ่งนาคุณผู้ชมฟังดีบรรยากาศท้องทุ่งนาพลอยฟังดี
มีควาย มีควายมีกองฟางทำไมต้องเรียกฉัน ล่ะ
แล้วไม่หมดนะเรื่องของงานเพลงคุณสองคนคิดถึงเพลงไหนบ้าง
หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน

กองฟาง

กำลังจะลงไปเก็บเห็ดพอดีกำลังเพลิน

แล้วก็ปีสองห้าสามแปดเขาบอกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่มนรักลูกทุ่งเนี่ยดังมากเลยตอนนั้น
พี่ตัวสรรยูวงกระจ่างแล้วก็พี่น้ำพึ่งนัทธริกาค่ะ

มีแต่คนอยากจะเป็นแม่ทองกวาวเหลือเกิน
เพราะสวยสวยสุดในทุ่งเลยนะ

วิกหมอชิดก็นำมาสร้างใหม่อีกนี่
พี่คล้าวเวอร์ชันนี้เป็นพี่ป๋อนัทธวุฒิ
แม่ทองกวาวของเราเป็นพี่กบสุวนา
ค่ะนำแสดงกันมาสวยหล่อมากเลยหลังจากนั้นไปต่อวิกพระรามสี่เอามาปัดฝุ่นอีกครั้ง
พี่ปอทฤษฎีแล้วก็น้องจ๊ะจิตาพามาเล่นคู่กันนะคะซึ่งเวอร์ชั่นล่าสุดไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาถามว่าเอชายาเล่นด้วยเหรอไม่ใช่แต่เป็นการเจอกันระหว่างหนุ่มฮอต
สาวฮอตมิวสุภสิทธิ์แล้วก็ชาลอตชาลอตออสตินมิสแกรนด์ชุมพร
ถือว่าแบบ แกะกล่องเลย หน้าใหม่เลยคุณผู้ชมเชื่อว่าแฟนๆน่าจะชอบกัน เชอรี่มากเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่คล้าวทองกวาวเวอร์ชั่นสองห้าหกเจ็ดกันหน่อยค่ะ
เป็นเวอร์ชั่นใหม่ค่ะเวอร์ชันที่ทันสมัยมากขึ้นคือตัวละครทุกตัวเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่าเป็น ยุคสมัยใหม่มากขึ้น
เวอร์ชั่นปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีการต้องบอกว่าเนื้อเรื่องมีความคล้ายเดิม
แต่ว่าด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีต่างที่มันเปลี่ยนไป
รวมทั้งวิธีการนำเสนอเรื่องก็จะมีความเปลี่ยนไปจากเดิม
ก็รู้สึกว่าเออก็กดดันแต่ว่าก็รู้สึกว่าพอได้อ่านบทแล้วสนุก
พอมาเห็นมิวกับชาลอทลุคนี้ก็แปลกตาดีแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะ
เรารอติดตามเลยนะคุณผู้ชมนะซึ่งละครมนรักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดเวอร์ชันนี้
ยังมีแบบสมทบไปด้วยนักแสดงคุณภาพอีกเยอะเลยพี่ทัศน์นัตตะกวดทุ่ง
ไม่รู้ว่าจะไปเต้นอยู่ในทุ่งหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ
พี่ตายสายทานอย่างนี้พี่ต้อมรัชนีกรพี่ต้อมเนี่ยก็เคยเล่นมาแล้ว

น้องเปล่ากิ่งการคิมม่อนวโรโดมรวมไปถึงพระเอกหมอลำท็อปนารากรและอีกมากมาย
สนุกแน่นอนคุณผู้ชมแล้วความฮอตของน้องทองกวาวบ้างล่ะ
ชาลอทชาลอทออสตินนะฮะไม่ได้ฟังแค่ไทย
ล่าสุดค่ะน้องสาวคนสวยเพิ่งบินมาจากงานแฟนมิตติ้งที่ฟิลิปปินส์หมาดเลย
น้องบอกดีใจมากไม่คาดไม่ฝันเลยเนาะว่าแฟนนางงามฟิลิปปินส์เนี่ย
เขาจะมารอต้อนรับทั้งชาลอตทั้งอิงฟ้าเยอะขนาดนั้นนะคุณผู้ชม
ได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นมากเป็นแบบโมเมนต์ประทับใจ
หลังจากนี้จะมีแบบว่าแฟนมิตรต่างประเทศอีกหรือเปล่าอะไรยังไงไปฟังน้องทองกวาวเวอร์ชั่น สองห้าหกเจ็ด กันเลยค่ะ
ได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะแฟนอินเตอร์เราก็เฝ้ารอการที่จะเจอเรา

คิดว่าน่าจะมีอีกหลายประเทศก็ต้องรอป๊าป๊านวัดคอนเฟิร์มก่อน

ใส่ชุดทองกวาวเป็นโจทย์ใหม่ให้เดเซอร์

ฉันเห็นเขาบอกอยากใส่ให้ใส่ชุดบิกินี่ อ้าวท้ามาเหรอ คุณจะใส่เหรอ ให้ยายแจ็คใส่คนเดียวแล้วกัน